คุณผู้ชมครับมีหลายครั้งนะครับที่เราได้ยินข่าวการเสียชีวิตของเหล่าอาสากู้ภัย
ขณะที่ลงไปดำน้ำช่วยเหลือค้นหาผู้ประสบภัยนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวที่น่าเศร้านะครับ
เพราะฉะนั้นเพื่อลดความเสี่ยงนี้กองทัพเรือจึงร่วมกับภาคเอกชนจัดฝึกอบรมดำน้ำที่ถูกต้อง
ให้กับอาสากู้ภัยจากหลายพื้นที่เพื่อเพิ่มทักษะองค์ความรู้การกู้ภัยทางน้ำที่ถูกต้อง
จอบประเด็นเรื่องนี้จากคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐครับ

ที่ถูกต้องและเทคนิคการหายใจใต้น้ำอย่างถูกวิธี

ที่มาสอนตัวต่อตัวให้อาสาสมัครกู้ภัย

ได้เรียนรู้ทักษะเพื่อนำไปทดสอบ

หลังเรียนรู้การดำน้ำในสระแล้ว
ต่อมาคือการลงพื้นที่จริงในทะเล

ต้องลงดำน้ำพร้อมอุปกรณ์ครบคัน

เพิ่งเคยดำน้ำในทะเลเป็นครั้งแรก
แต่ทุกคนก็ตั้งใจเก็บเกี่ยวประสบการณ์

ไม่ใช่เพียงแค่การดำน้ำอย่างเดียวเท่านั้น

แม้บางคนร่างกายจะรับไม่ไหว
แต่ก็ได้กำลังใจจากเพื่อนอาสาด้วยกัน
ปฏิบัติภารกิจสำเร็จลุล่วง

ความรู้ของการกู้ภัยทางน้ำ

ให้กับตัวแทนอาสาสมัครกู้ภัย

ในการพัฒนาทักษะความรู้ความสามารถ

ครูตั้งคำถามมาสิบกว่าปี

คำถามครูต้องรีบไหม

ประเมินไหมว่ากระแสน้ำเป็นยังไง

ส่วนทางกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยทางน้ำที่
จำนวนไม่มากพอและยังไม่มีการเก็บสถิติ

แต่การเปิดโครงการอบรมกู้ภัยทางน้ำทางทะเล

และเพิ่มความรู้การกู้ภัยอย่างถูกต้อง

หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น

บุคลากรที่เข้ารับการอบรม

ผู้ที่ประสบภัย

อุบัติเหตุทางน้ำทางทะเล

ของ การฝึกในครั้งนี้นะครับ

ศักยภาพอาสากู้ภัยนอกจาก
แล้วยังส่งเสริมให้ภาพลักษณ์ในการกู้ภัยของประเทศไทย
ดีขึ้นในสายตาคนทั้งโลกด้วย
เหมือนกับเหตุการณ์ช่วย สิบสาม ชีวิตหมูป่าติดถ้ำหลวง
ออกมาได้อย่างปลอดภัยราวปฏิหาร
จนกลายเป็นเหตุการณ์การช่วยเหลือเพื่อนมนุษย
ที่โลกต้องจดจำไปอีกนานแสนนาน

ศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน